ที่แรกผมพาไปอ่าคุณผู้ชม

พระเต่างอยตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
แน่นอนสกลนคร

บรรยากาศคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวและนักเสี่ยงโชค
แวะไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นพญาเต่างอย

โอ้โหต่างคนต่างก็แวะเวียนกันไป
เขาเชื่อกันว่าจะได้ของดีของเด็ดกลับบ้าน
แล้วที่บริเวณตรงนี้มันคือ one stop service อย่างแท้จริง

กราบไหว้ขอพรเขาก็มีจัดเอาไว้ให้นะว่าคุณจะต้องใช้เทียน
ใช้ทูบเท่าไหร่มีดอกมงดอกไม้เป็นชุดเป็นเซตให้
แล้วนี่เขามาขอโชคจากพญาเต่างอยปั๊บ

นี่เลยคุณไปดูเอาละกันว่าคุณชอบใบไหน

พนักงานต้อนรับอะไรหลับไหลขนาดนี้คุณ

เขาบอกอย่างนี้นักเสี่ยงโชคเนี่ยก็จะมาเดินซื้อลอตเตอรี่จากแผงตรงนี้แหละนะ
เขาก็บอกว่ามีเลขเด่นเลขดังเลขดีเลขโดดเลขโดนเลข
เดี๋ยวอะไรโดดโดนเราไม่รู้หรอกมันจะใช่หรือเปล่า
แต่เนี่ยสลบสลบเฝ้าแผงอยู่อย่างนี้

เป็นความน่ารักเราได้เห็นกับสิงสาราสัตว์แบบนี้เผื่อมาให้โชค